สวัสดีค่ะ นี่

ดันเดินเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ตรงไหน
รองเท้าผ้าใบวิ่งไปเลยค่ะ
วันนี้พบกับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต
พร้อมกับเรื่องราวของเลขคู่ศัตรู

บางท่านอาจจะ สงสัยมาแล้วหรอว่า ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้พูดถึงเลขคู่มิตร

แล้วเลขพวกนี้มาจากไหนมายังไง
เราก็เลยกลับมาเท้าความกันนิดนึง
ในทางตำราโหลศาสตร์ไทยค่ะ

เลขคู่ไหนดวงดาวคู่ไหนที่เป็นอยู่ด้วยกันได้
จับคู่กันได้และอะไรที่เป็นอลิต่อกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากนิทานชาติเวทนะคะ
ซึ่งเป็นตำนานของโหรศาสตร์ไทย
ซึ่งนิทานเนี่ยเขาเขาพยายามที่จะอธิบายความถูกและไม่ถูก

เพราะมาจากอะไรเกิดจากอะไรมันมีเรื่องราวมากมายค่ะ
แต่ซึ่งเล่าวันนี้คงเล่าไม่หมด
คือบางอย่างมันก็เป็นมิตรบางอย่างมันก็เป็นศัตรูกัน

ที่เป็นคู่ศัตรูกันมันมีเลขอะไรบ้าง
เลขคู่ศัตรูนะคะที่เป็นที่เป็นศัตรูกันเนี่ยก็คือ หนึ่ง สาม
คำว่าศัตรูเนี่ยก็ต้องหมายความว่าเลขที่อยู่แล้วจับคู่กันแล้วเนี่ย
มีพลังส่งผลให้ไปในเรื่องการบรรทอนกัน
ไม่ถูกกันสร้างอุปสรรคมากมายให้เกิดขึ้นค่ะ

ฝรั่งเขาถือนะหนึ่งสามเลขสิบสามเนี่ย
เหตุเพราะว่า หนึ่ง คืออาทิตย์ สาม คือดาวอังคาร
ซึ่งในตำนานเนี่ยไม่อยากเล่าเนอะมันยาวเดี๋ยวเราไว้สรุปมา
เป็นอะไรที่ไม่ถูกกันดวงดาวทั้งสองดวงนี้ไม่ถูกกันมาก
เจอกันเนี่ยจะเป็นคู่ขัดแย้งในลักษณะซึ่งหน้า
ลักษณะว่าลุยเลยเห็นหน้าแล้วบวกไม่ถูก
บวกเลยไม่ต้องกลับไปวางแผนอะไรทั้งนั้น

โอ้โหร่างกายพร้อมประทะอยากจะมีบาดแผลเลย
ก็เป็นศัตรูแบบเปิดเผยแบบเปิดเผยค่ะ
ดังนั้นค่ะผู้ที่มีคู่เลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์
หรือว่าท้ายบัตรประชาชนให้สังเกตนะคะ
ว่าเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบเรื่องรุนแรง
ชอบความขัดแย้ง ซึ่งมันไม่ดี ค่ะ
ค่ะ เรามาดูคู่ศัตรูคู่ต่อไปนั่นก็คือ สองห้าห้าสอง นะคะ ค่ะ
คู่นี้ค่อนข้างจะเป็นคู่ศัตรูในลักษณะบางเบา
บางเบาเป็นลักษณะเป็นอลิกัน
แต่ว่าไม่ได้ถึงกับต้องฆ่าฟันกัน
อาจจะแค่ไม่ชอบหน้ากัน รำคาญใจเพราะเหตุสั้นๆเลยก็คือว่า
สองนี่เป็นดวงจันทร์ ห้าคือดาวพฤหัส ค่ะ
จริงแล้วสองคนนี้ตามตำนานนิทานนะคะ
เป็นพ่อลูกกันแต่มีเรื่องอันผิดใจกันนิดหน่อย

ก็เลยเป็นแบบว่าเหมือนลิ้นกับฟัน

พ่อกับลูกก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะ
แต่ ว่าถ้า ถ้าอยู่ด้วยกันก็แน่นอนแหละ เบียดกันเบาๆนะ
จะทำอะไรก็เหมือนกับจะขัดความคิดกันไปหมด
เอาล่ะแล้วมีเลขคู่ที่เหลืออยู่อย่าง

อันนี้เป็นดาวพุทธกับลาหู
ดาวพุทธคือสี่ ราหูคือแปดนะคะ

คนนี้จะกลายเป็นคู่ที่ขัดขวางตัดทอนกัน

ทั้งสองสี่เป็นเลขความฉลาดละส่วนหนึ่ง
แปด เป็นเลขของความลุ่มหลงมีอิทธิพลบารมี อ๋อ

คือเล่เหลี่ยมแล้วถ้ามีพลังอยู่กับคนคนนั้น
คือเล่เหลี่ยมซึ่งกันและกันด้วย

เนื่องจากเป็นคนเร็วเป็นคนตัดสินใจอะไรไวเนี่ย
สิ่งที่เข้ามาจะทำให้เกิดการผิดพลาดด้านเอกสารถูกเอาเปรียบ
อันนี้ก็เป็นเลขคู่ที่ดูแล้วต้องระวังเอาไว้นะครับ

หกเจ็ดเจ็ดหกเขาบอกว่าคู่นี้มันขมขื่นชีวิต

เป็นคู่มีปัญหาอุปสรรคชีวิตระทมทุกเรื่อง
ระทมทุกเรื่อง ทั้งเรื่องรักเรื่องงานเลยไหม? ใช่ค่ะ

หกเนี่ยคือดาวสุก
ดาวสุกก็ตามธรรมชาติแหละเนาะชอบความบันเทิงชอบความสำราญ
นี่เป็นดาวของความจริงจังมุมานะเอาจริง

ในเมื่ออยู่รวมกันเนี่ยคนละคั่วคนละทางเลย ใช่ อ๋อ

แย้งกันยังไม่พอทำให้เกิดความเสียหายได้มากมายไปหมด

ชีวิตขาดเงินชีวิตขาดรัก

ขัดแย้งทางความคิดอีกทำอะไรก็อุปสรรคเยอะไปหมดเลยค่ะ อะนี่ก็
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เรามาลองวิเคราะห์หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาให้อาจารย์ปอช่วยดูหน่อยนะคะ
ท่านแรกค่ะคุณมอนอาชีพค้าขายนะคะ
เลขเจ็ดตัวหลังก็คือ
ด แปด สาม เก้า หก ห้า แปด เป็นยังไง บ้างคะเลขนี้ อ่า สำหรับคุณมอนถ้าค้าขายนะคะ
เบอร์นี้ต้องอธิบายก่อนว่าเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เสียขั้นรุนแรง
ไม่ได้เสียค่ารุนแรงค่อนข้างจะเรียกว่ากลาง
จะถือต่อก็ไม่ผิดอะไรถ้าคิดว่าเราเราไม่ได้ซีเรียสกับคำทำนายอะไรมากนะคะ
อย่างเปิดมาด้วย แปดแปด ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของอำนาจบารมี แล้วก็ความความบ้าทางด้านอารมณ์ อ๋อ
จะมีบ่อยที่หลุดอารมณ์ใส่คนใกล้ตัวค่ะคนมองเราก็ค่อนข้างจะมองเราดุ
แล้วพอตามด้วยอ๋อ ถ้าตามด้วยแปดสามนี้ต้องบอกเลยว่าเลขนี้อารมณ์รุนแรงมาก
พร้อมที่จะพร้อมที่จะ พร้อม ชนพร้อมโวยวาย เรียกว่าพร้อมชนพร้อมปะทะ
ตามด้วย สามเก้า ค่ะ เป็นเลขของความต่อสู้ มีมานะ ครับ
แล้วก็ สามเก้าหก นี่คือเรียกเรียกว่ากลุ่มนี้เงินเข้าดีมาก เลขโชคลาภด้วยนะคะ ค่ะ
มีผู้รักเมตตา แล้วก็ประสานงานดีค่ะ ครับ

ภาพรวมคือที่บอกตอนนี้ตอนแรกเราไม่เห็น แปดสามเพราะลืมสังเกตค่ะ
แต่ตอนนี้เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าเบอร์นี้ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนเถอะค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนเลย
ถึงแม้ว่าจะดีช่วงท้ายก็ตามนะแต่เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไห
เปิดมาก็แปดแปดแล้วตามมาก็แปดสามอีกเรื่องอารมณ์รุนแรง
แนะนำให้ปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
อีกท่านหนึ่งละกันนะคะคุณมายค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์ เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ห้า
เบอร์นี้จะต้องเปลี่ยนหรือดีอยู่แล้วคะ
ถ้าสำหรับการเป็นแม่ค้าออนไลน์
ถ้าเราดูก่อนว่าเลขนี้มันมีจุดจุดตำหนิคือ สี่สิบ และ
ศูนย์ห้า เนื่องจากมันมีผลจะทำให้เราเจ็บป่วยง่ายนะคะ ค่ะ อืม
นี่ก็อย่างเช่นเรื่องปัญหาในช่องปากกรดไหลย้อนพวกนี้เนาะ ค่ะ
นี่ก็จะกลัวไปทางด้านเนื้องอก

แต่ถ้าเราดูโดยรวมถ้าเราสมมุติเราเราเราไม่สนใจความคิดด้านการเจ็บป่วยไปเนี่ย
เบอร์นี้ค่อนข้างเป็นเบอร์ดียังเปิดมาด้วยเก้าห้าเป็นเลขของการปล่อยวาง
เป็นเลขของการอย่างรู้มีปัญญา
นี่ผู้ใหญ่เมตตานะคะแล้วก็มีไหวพริบแล้วก็รวยรวยเพราะความฉลาดแหละ

ก็ดี โดยรวมถือว่าใช้ได้ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่สบายใจเรื่องการเจ็บป่วยก็มีโอกาสก็เปลี่ยนค่ะ
เอาล่ะได้ลองดูไปแล้วนะครับสำหรับหมายเลขต่างนะครับ
แล้วก็ได้รู้ถึงเลขคู่ศัตรูไปด้วย
ใช่มีคุณผู้ชมถามว่ารวมไหมคะอาจารย์รวมเลขที่บ้านทะเบียนรถด้วยไหม
ส่งไลน์มาถามพอดีเลยตัวเลขที่อาจารย์พูดถึง

ติดตามในโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอได้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะขอบคุณ
เจอกับอาจารย์ปอแบบนี้ในทุกวันจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับ
กับช่วงของเลขคลิกชีวิตนะครับ